ยำมะม่วงในภาษามอญเรียกว่าอวัดเกริกเป็นเครื่องเคียงสำรับข้าวแช่
เริ่มด้วยการนำพริกแห้งหอมแดงและกระเทียมมาปิ้งไฟให้หอม
นำมาโขลกรวมกับปลาย่าง จากนั้นขูดมะพร้าวและนำไปคั่วจนหอมพักไว้
แล้วจึงเริ่มการสับมะม่วงคันน้ำหรือการขยำด้วยเกลือ
เรียกว่าเอาน้ำบ้าออกจะได้ไม่มียางลดความเปรี้ยว
แล้วเริ่มปรุงด้วยการนำพริกที่โขลกรวมกับปลาแล้ว
มาขยำกับมะม่วงเติมรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลตะโนดและคลุกด้วยมะพร้าวคั่ว
เพิ่มความหอมมัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย